ออกจากตลาดแล้วไปหาของกินอร่อยกันที่สุพรรณบุรีจ้า

เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นอาหารอารมณ์ดีหนึ่งเดียวในสุพรรณบุรีจ้า

เขาว่ากันว่าสายเขียวห้ามพลาด
ใช่แล้วนี่มากันที่ร้านนี้เลย
ร้านเจ๊รัฐไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่นะพี่เอแต่อยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ
เขาบอกว่าตั้งอยู่ที่ถนนสายสามสามสามหมู่สี่บ้านดงรังตำบลวังคันอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
แต่มีเมนูนี่ถูกใจสายเขียวแน่นอน
คือที่ถูกใจสายเขียวหมายถึงอะไรเขาเป็นเมนูที่มีส่วนผสมของกัญชานั่นเอง

อารมณ์ดี ยิ้มหวานมีความสุขทางร้านเขามีเมนูไก่ทอดนะคะ
ไก่ทอดของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าไก่ทอดราชบุตรเขย
ชื่อเมนูเหมือนในลิเกไหมคะพี่เอ
เสด็จมาด้วยเหรอพะยะค่ะราชบุตรเขย เออเนอะ ใช่แล้วก็มียำแม่ทัพใหญ่นะคะ
นี่แล้วก็มีของโปรดเมนูชื่อเขานะของโปรดองค์หญิง
หรือเฟรนช์ฟราย ผมรู้แล้วสาวๆชอบสั่งเฟรนช์ฟราย ผมเคยเห็น คุณรู้เรื่องสาวๆดีนะคุณชนะ ค่ะอ๋อเคยเห็น

มีเมนู ใต้หล่งยอมสยบหรือกระเพาะหมูนะคะ
เยอะมากเลยเมนูเขาแล้วชื่อเก๋ไก่ด้วยนะ
แล้วก็ยังมีเมนูอื่นเยอะแยะรวมไปถึงเครื่องดื่ม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะที่กล่าวมาไม่ว่าจะชื่ออะไรก็แล้ว
แต่ใส่ส่วนผสมของกัญชาลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องใบตองนี่ยังไม่ทันจะกิน
คุณแค่เล่าข่าวที่เกี่ยวกับกัญชา คุณ แค่เห็นเอง
ก็ดูว่ามีอารมณ์ดีแล้วก็มีความสุขแบบนี้
มาดูเจ้าของร้านหน่อยดีกว่านะคะ
ทางด้านคุณรัตนาเปี่ยมสินหรือว่าคุณรัฐ

เมื่อก่อนที่จะเปิดร้านไก่ทอดหาดใหญ่

ขายมายี่สิบปีคุณแล้วพออายุเพิ่มขึ้นมากขึ้น
ก็กลับมาเปิดร้านอาหารที่บ้านดีกว่า
เขามองว่าในสุพรรณบุรียังไม่มีอาหารแนวแบบนี้
เมนูสมุนไพรกัญชาเนี่ยค่ะคุณรัฐก็เลยมีการศึกษาข้อมูลก่อน

เขาต้องติดต่อซื้อวัตถุดิบจากแหล่งปลูกกัญชา
ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้ไม่ใช่ว่าใครจะขายก็ได้ใครจะทำก็ได้
ต้องซื้อจากแหล่งที่ผลิตและปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้องนะจ๊ะ
ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปกินแถวนั้น

หรือพี่เอไปเล่นลิเกที่สุพรรณแวะไปลองนะคะ
เมนูอาหารที่ใส่กัญชานะคะ

จะได้อิ่ม
หวานหยาดเยิ้มหยดย้อยเชียว

ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
หรือสามารถโทรสอบถามเส้นทางสั่งอาหารจองโต๊ะได้เลย
เราให้เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ด้านล่างแล้วจ้า
อ๋อเออน่ากินน่าทาน น่ากินเนอะ

ข้าวอาหารอุ้ยไก่เยอะ

เขาก็เริ่มที่จะนำพวกส่วนผสมของกัญชา